ที่นี่นะคะตอนนี้เนี่ยจะชวนคุณผู้ชมไป

โรแมนติกโรแมนติกนี่นะคะไปที่บ้านรักไทย
อย่าไปเข้าใจผิดคิดว่าเป็นกระสือ ไม่ใช่
นี่ดูใกล้แบบนี้ โอ้โห ครับผม

เรียกว่ามีทั้งขนาดใหญ่ขนาดเล็กเลยนะ

ประกายออร่าเจิดจรัสแบบนี้ดุ๊บดิบ

มาเปล่งแสงอยู่นี่แหละค่ะ
ก็คือบริเวณด้านหลังโฮมสเตย์บ้านรักไทย

ของอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง

ใช่แล้วทุกประมาณหนึ่งทุ่ม
มันมาแล้วนัดกันมาแล้ว มาตามนัด

เต็มพื้นที่สวนยางพาราเลยนะคะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่นี้นะ

อีกหลายแมลงออกมาหากินตามธรรมชาติ

ใช่ค่ะนี่ไงเป่งเลย โอ้โหแล้วมันมีไฟ

ใช่ไหมคะมันจะมีเหมือนหลอดไฟเลยอะเขียวอะ
ที่ที่เราพบเนี่ย
ก็จะเป็นสองสายพันธุ์นะครับ

ที่ว่าจะต้องห้ามเลยเนี่ยคือสม
ควรที่จะมาในคืนข้างแรม

ข้อที่สองก็ งดการใช้แฟลช

ให้แสงรบกวนเขานะครับ
แม่เห็นแบบนี้แล้วอยากไปจังเลย

สวนผลไม้ในช่วงเย็นก่อนที่จะไปชมหิ่งห้อยในช่วงค่ำด้วย
ใครอยากไปต้องติดต่อล่วงหน้านะ
จะได้จัดคิวจัดกรุ๊ปอำนวยความสะดวกให้
แล้วก็ไปเที่ยวกันได้ทุกวันเลยค่ะ
และยิ่งช่วงนี้หน้าฝนปีนี้นะครับ
มิถุนาพฤษภาเนี่ยช่วงนี้แหละ
นักท่องเที่ยวเขาก็จะมีโอกาสได้ไปชมหิ่งห้อยมันออกมาเยอะ

และที่สำคัญพฤติกรรมของมันที่เห็นแบบนี้เนี่ย
ออกมาเนี่ยมันจะมาจับคู่หาคู่กันผสมพันธ์กัน
เวลาเปล่งแสง อ๋อเป็นฤดูผสม ถูกต้อง มาโชว์ไงว่าใครมันแสงที่แบบวับวับวับวับมากที่สุดอะไรประมาณนี้
และที่สำคัญนะคะฝากเตือนสำหรับใครที่จะไปเที่ยวนะ

มองเห็นคุณมองเห็นเพราะว่าตัวเขาจะมีไฟอยู่แล้ว

ปุ๊บปั๊บมันวาบนะตามันมัวไง